ขึ้นที่นครปฐมกันบ้างนะครับนี่มีการเร่งขยายผล
กรณีที่มีผู้ชายคนหนึ่งไปลักพาตัวเด็กทารกวัยสองวันจากโรงพยาบาล
ก็คือเด็กชายต่อวัยแปดเดือนที่หายไป
ที่บอกว่าแม่นอนหนูเอาไปทิ้งน้ำอะไร ใช่ไหม ใช่
คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาล
เพราะว่าผู้เป็นแม่บอกว่าลูกชายวัยสองวัน
หายออกไปจากอ้อมอกแม่
ทีนี้ตำรวจได้เบาะแสจากกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลแห่งนี้นะครับ
จับภาพผู้ชายคนหนึ่งคาดว่ามาอุ้มเด็ก
รวมทั้งยังมีวงจรปิดกลางดึกเลยนะฮะ
ตีสามสี่สิบแปดนาทีเห็นไหมเขาเดินวนไปเวียนมา
แล้วก็มาคอยส่องตามห้องเด็กทารกแบบนั้นนะครับ

ใช่ฮะเอาถุงมาเตรียมไว้คุณจะเอาเด็กใส่ถุง
ทีนี้วงจรปิดตอนตีสามสี่สิบแปดนาที

เอาทารกใส่กระเป๋าใส่ถุง เหมือนเป็น สิ่งของ โอ้โ ฮ
เด็กสองวันคอไม่แข็งแน่นอนนะคะ
เดินแกว่งไปแกว่งมาแวะดูตามห้องต่างอีกนะ
แล้วก็ออกจากโรงพยาบาลโดยขี่รถจักรยานยนต์หายไป
คุณผู้ชมฮะผู้เป็นแม่ก็คือนางสาวยุภารัฐอายุยี่สิบหกปีนะครับ
เสียใจอย่างหนักที่ลูกชายหายออกไปจากโรงพยาบาลนะคุณ
คลอดออกมาเพิ่งให้นมเอง
ในถุงที่อยู่ที่แฮนด์มอเตอร์ไซค์ซ้ายมือนั้นมีเด็กอยู่นะ
คุณหิ้วเด็กไปแบบนี้ยังกับเด็กไม่มีชีวิตน่ะ
ผู้เป็นแม่เล่าบอกว่ามาคลอดลูกที่โรงพยาบาลบางเลน
นครปฐมแห่งนี้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
ลูกชายน้ำหนักตัวดีเลยแหละสามกิโลกรัมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
คลอดเสร็จก็มานอนพักฟื้นในห้องซึ่งเป็นห้องรวมนะมีอยู่ ห้าถึงหก เตียง
ทีนี้ตีสามของวันที่สิบสามสิงหาคมนอนให้นมลูกบนเตียง
แล้วผู้เป็นแม่ก็เผลอหลับไปมารู้สึกตัวอีกที
คือตื่นมาอีกทีตอนตีสี่ไงคุณ ลูกตัวน้อยหายออกจากอ้อมกอดแล้ว
ตอนแรกคิดว่าพยาบาลอุ้มไปแล้วก็เตียงข้างบอกว่าเห็นนะ
มีผู้ชายขาวมาเอาตัวเด็กไป
เตียงข้างก็คิดว่าเป็นญาติก็เลยไม่ได้แจ้งอะไรกับใครนะครับ

ทีนี้พอตื่นมาช่วงประมาณร่วมตีสี่แล้วไม่เจอน้องแล้ว
แล้วก็เลยถามพยาบาลพยาบาลเขาบอกว่าไม่ได้เอามา
ครับ แล้วเขาบอกว่าคนข้างเตียงอะเขาบอกว่ามีผู้ชายเดินเข้ามา
เป็นว่าหุ่นแบบขาวไม่ได้ใส่แมสหรอกเดินเข้ามา

ครับ แล้วทีนี้เขาก็เผลอหลับไปอีกแล้วหนูก็เลยเดินดูรอบห้องแล้วก็ปราก
คุณผู้ชมฮะกล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนนะครับ
ชายต้องสงสัยคนนี้นะ
เจ้าหน้าที่รู้ข้อมูลว่าอาศัยอยู่ในตำบลหินมูลอำเภอบางเลน

จุดที่เขาอาศัยอยู่มันสำคัญมากคุณ
เพราะเป็นบ้านที่อยู่ตรงข้ามบ้านของเด็กชายแปดเดือน

ที่ตำบลหินมูลอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ปี หกหก แล้วก็เนี่ยสงสัยว่าแม่วัย สิบเจ็ด ชื่อย่อนอหนูเนี่ยจะทำอะไรกับเด็กหรือเปล่า ก็กลายเป็นคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ และบ้านของผู้ชายคนนี้ก็
ตรงข้ามกับบ้านของน้องต่อเต่า
ทีนี้ตำรวจบุกไปจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้
ชื่อว่านายนันทจักรสินประเสริฐอายุ สี่สิบสาม ปี
ที่บ้านพักขณะอยู่กับทารกที่ลักตัวไป
นะครับคุณผู้ชมฮะมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้าน
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีเมื่อวานนี้
จะเห็นว่านายนันยืนอยู่ในบ้าน
ขอดูวงจรปิดหน่อยนะฮะแล้วก็เด็กเนี่ยส่งเสียงร้อง คนในบ้านเนี่ยต่อว่านายนัน เนื่องจากตำรวจมาที่บ้าน นายนันก็เลยส่งเด็กให้คนในบ้านอุ้ม เนี่ยเหรอคะคุณ
แล้วจะเอาไปส่งคืนให้แม่เด็ก
วงจรปิดในบ้านก็เห็นชัดเจนเหมือนกัน
เพราะตำรวจได้หลักฐานมาเต็มไปหมดเลยนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมฮะสุดท้ายตำรวจสามารถ
เอาตัวทารกชายวัยสองวันส่งคืนให้ผู้เป็นแม่ได้
ผู้เป็นแม่นะได้รับลูกอยู่ในอ้อมกอด
ดูจังหวะเวลาที่ผู้เป็นแม่ได้รับตัวลูกน้อยหน่อยนะครับ
นี่คุณแม่ใช่ไหมไม่เป็นไรได้คืนแล้วไม่เป็นไร

ได้ลูกคืนแล้วแต่ไม่สามารถอุ้มได้นะเพราะอะไรคุณ

ตาบวมตาซ้ายเขียวช้ำลำตัวเขียวหัวบวมสี่เซนนะคุณ
นะครับแล้วออกซิเจนต่ำด้วยทีนี้ก็ต้องให้พยาบาลอุ้มไป
ส่งรักษาอาการที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐม
ทีนี้สำหรับคนที่เอาตัวเด็กน้อยไปเนี่ยนะครับ
แต่ตรวจสอบตรวจสอบเพราะว่านายนันทจักรเขามีบัญชีธนาคารหลายบัญชี
มีหนี้สินจำนวนมากติดพนันออนไลน์
ตำรวจต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินและโทรศัพท์มือถือด้วย
เพราะตำรวจยังไม่เชื่อเหตุผลที่เขาบอกเขาอยากมีลูกแค่นั้น

อาจจะเกี่ยวพันกับแก๊งลักเด็กเอาไปขายอะไรหรือเปล่า

แล้วก็อย่างที่บอกบ้านของนายนันทจักรก็อยู่ตรงข้ามบ้านกับน้องต่อเต่าวัยแปดเดือน
มันก็เลยจะถูกโยงกับคดีนั้น
คือว่าเป็นการไปลักเด็กมาหรือเปล่าจากคดีนั้น
รวมถึงคดีนี้ที่เห็นกล้องวงจรปิดแบบชัดไง

คุณผู้ชมฮะความคืบหน้าในคดีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าค้นบ้าน

เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังบอกว่านายนันทจักรเคยไปทำงานที่อื่นมา
เท่าที่รู้ว่าจะเป็นเสมียนโรงงานนะแล้วก็เพิ่งกลับมาอยู่บ้านไม่นาน
ไม่ค่อยสูงสิงกับใครหรอกไม่ค่อยออกมาข้างนอกเลย

นายนันทจักรไม่สูงสิงกับใครเลยไม่สูงสิงกับลูกบ้านคนอื่นเลย
ก่อนหน้านี้ทำงานอยู่ที่อื่นแล้วก็เพิ่งจะกลับมาบ้าน

ส่วนจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไป
ของน้องต่อเต่าหรือไม่ต้องรอเจ้าหน้าที่ทำงานก่อนนะครับ
เพราะก่อนทำงานที่อื่นเพิ่งมาอยู่ได้ไม่กี่ปีนะครับ
แล้วมาอยู่ที่นี่เขาทำอาชีพอะไรอะคะ
ก็ผมไม่เห็นนะ

แต่เขาจะไม่ค่อยสูงสิงกับใครหรอกเท่าไหร่ใช่
เหมือนเขาจะออกอาการทำแบบ

แต่เอาจริงนะเป็นห่วงเด็กอายุสองวันมาเจออะไรสภาพแบบนี้ค่ะ
เมื่อเช้าเราก็เลยโทรถามคุณพ่อของน้องนะเป็นยังไงบ้าง
พ่อบอกว่าอ๋อเนี่ยเช้านี้แม่ของน้องกำลังจะไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐม
จะไปดูอาการลูกแล้วเดี๋ยวจะไปเคลียร์ค่าใช้จ่ายที่โรงพยาบาลบางเลนด้วย
แล้วคุณพ่อบอกนะบอกว่าที่ลูกเป็นแบบนี้
คือตอนที่นันทจักรเขาเอาลูกไปเด็กต้องกินนมใช่ไหมคุณ
สองสามชั่วโมงปรากฏว่านันทจักรไปซื้อนมกล่องธรรมดา

ใช่อาการน้องเป็นแบบนี้แล้วตอนนี้ตั้งชื่อลูกเอาไว้แล้วด้วยค่ะ
นะฮะชื่อเล่นว่าน้องเดชนะนะครับ
ล่าสุดมีรายงานนะว่านายนันทจักรผู้ก่อเหตุจริงแล้วเขาเป็นชายรักชายคุณ

เขาสาภาพกับตำรวจว่าเขาก็อยากมีลูกนะ
หลังขโมยเด็กแล้วก็มาบอกแม่ของตัวเขาเองบอกว่า
เด็กเป็นลูกของแฟนเก่าที่หนีไปมีภรรยา

ก็เลยเกิดความแค้นเลยบุกไปขโมย
เด็กเนี่ยหวังจะแก้แค้นนะครับนอกจากนี้ยังมีรายงานใช่
แค้นแฟนเก่าว่าแฟนเก่าหนีไปมีเมีย

เบื้องต้นตำรวจแจ้งสามข้อหา
ลักพาตัวบุกรุกแล้วก็เสพยาเสพติด

ดีนะคุณที่เจอเด็กเร็ว

แล้วเกิดเป็นคดีเหมือนน้องต่อเต่าหายไป

อาจจะมาจากตำรวจสันนิษฐานว่าอาจจะไอ้ตรงที่เอาน้องใส่ถุงใช่ไหม
แล้วแขวนตรงแฮนด์ไปแกว่งไงกระแทกไปกระแทกมาโอ้